นางเอกสุดฮอตคนนี้นะคะคุณโบเมรดา

โอ้โหม่วนซื่นล้าอีหลีนะคะ

เขารับบทเป็นสาวอีสานบ้านนา
โอ้โหว่าวภาษาอีสานม่วนหลายนะคะ

บอกว่าเธอดีใจมากนะคะเพราะว่าละครเรื่องนี้ลุยถ่ายกันมาถ่ายทำแปดเดือน

ปิดกล้องนะคะมีนาคมก่อนโควิดและลอกใหม่นี่แหละค่ะ
ส่วนการร่วมงานกับอ้ายแบรี่พี่ณเดชน์นะคะก็เข้าขากันดีค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นสายเกลียนพอกันค่ะผัดกันแกล้งจนมึนไปหมดนะคะ
แต่จะอำหนักขนาดไหนนะคะแล้วมีฉากอะไรมาฟินเสิร์ฟให้แฟนได้ดูกันบ้างนะคะ
ที่สำคัญค่ะหลายคนอยากรู้ว่าโบเนี่ยทำไมว่าวอีสานได้เหมือนคักอีหลีนะคะ

ไปฟังสาวโบกันโลดด้วยค่ะ
พี่ณเดชน์แกล้งเยอะไหมอะคะก็แกล้งพอสมควรนิดหน่อย
ก็แค่แบบเอารองเท้าไปแอบบนหลังคาหรือว่า ก็นิดหน่อยค่ะ

พูดเยอะเดี๋ยวโดนดุครับ เดี๋ยวโดนดุครับ
คือคุณพ่อเป็นคนขอนแก่นใช่ไหมคะคุณคุณแม่เป็นคนนครพนมแต่ด้วยความที่เราแบบก็มีการไปแบบเอ่อตอนเด็กก็ไปเอ่อเที่ยวที่ขอนแก่นบ้าง แล้วก็ไปนครพนมบ้างก็มีแบบว่ากลืนสำเนียงกลืนภาษามา
อ่านะคะ ก็จริงๆเป็นคนกรุงเทพนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนอีสาน ก็เลยว่าวคักอีหลีนะคะชมพู่ในเรื่องเธอเรื่องชมพู่นะคะ พูดอีสานเพราะ
ถามว่าหนุ่มมิกได้ดูละครไหมโบตอบยังไงอะไปฟังเลยจ้า

ก็บอกเออสนุก หรือบางทีก็ไม่ได้ดูแต่บอกว่าดูหรือเปล่า เพื่อเป็นแบบกำลังใจให้เราอะไรอย่างนี้ ไม่เอาพูดเยอะเขินนะสูง เออเขินนะ
สู น่ารักดีค่ะคู่นี้
ติดตามได้นะคะก็อีกประมาณสองวีคนะคะจะจบแล้วนี่เป็นแฟนละครคนอีสานนะ